สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ครับผม ใหม่ ให้เยอะครับ
เจอกันพระหัสยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนาะ ใช่ถูกต้อง
วันนี้เท่าไหร่ถ้ารวม เอ ที เค ห้าหมื่นกว่าจริงเหรอเธอเขาบอกกัน
ใช่ค่ะวันนี้ผู้ติดเชื้อสองหมื่นสาม เอ ที เค อีกสองหมื่นสอง
รวมกันก็ห้าหมื่นกว่า เดี๋ยวอันนี้เรามาอัปเดตให้ฟัง
ซึ่งจริงวันนี้สถานการณ์ที่เรียกว่า ไอ ไอ ไอไม่เป็นไรนะคะ
วิ่งมาเมื่อกี้ไง อ๋อ น้ำลายติดคอพอดี ตาย ไม่ตาย
เอ้า วันนี้เรื่องที่ทั่วโลกจับตามองเป็นเรื่องของการที่รัสเซียส่งทหารเข้าไปที่ยูเครน
บุกโจมตีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือว่ารัสเซียเนี่ยระดมยิงขีปนาวุธ
ถล่มทั่วทั้งยูเครนเลยค่ะก็มีการส่งทหารปฏิบัติการพิเศษไปด้วยนะคะ
กองกำลังรัสเซียระดมยิงขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายในกรุงเคียฟ
รุงเคลียฟเนี่ยเป็นเมืองหลวงของ ยูเครนแล้วก็หลายเมืองนะคะ
หลังจากที่ประธานาธิบดีวาลาดิเมียปูตินของรัสเซียมีการประกาศสงคราม
ใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารในภูมิภาคดอนบัสทางภาคตะวันออกของยูเครน
เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะคะตามเวลาท้องถิ่น
ซึ่งเส้นทางเนี่ยคือมาจากหลายที่มากเลยมาทั้งทางตะวันออก
ทางเหนือแล้วก็ทางตอนใต้ของยูเครนด้วยนะคะทางไครเมียทะเลดำ
ก็มาโจมตีทั้งด้านแบบว่าทางบกทางอากาศแล้วก็ทางทะเล
มาทุกเส้นทางเลย เอ เอฟ พี ก็รายงานสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครน
หลังจากที่ วาลาเดเมียปูตินประธานาธิบดี
ผู้นำรัสเซียประกาศเปิดฉากปฏิบัติการทางการทหาร
ว่าเกิดระเบิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของยูเครนนะคะ
รวมไปถึงกรุงเคียฟเมืองหลวงของประเทศ
มีเสียงไซเรนเตือนภัยจากการโจมตีทางอากาศดังระงมไปทั่วเลย
ก็ส่งผลให้ ทางการต้องประกาศปิดน่านฟ้า
สำหรับเที่ยวบินพาณิชย์แล้วก็เครื่องบินพลเรือนทั้งหมด
เบื้องต้นเนี่ยกระทรวงกิจการภายในของยูเครน
ก็มีการระบุนะคะบอกว่าไม่กี่ชั่วโมง
หลังจากที่ปูตินประกาศปฏิบัติการทางทหาร
ก็มีรายงานผู้เสียชีวิตหลายร้อยลายแล้วค่ะ
แม้ทางการรัสเซียย้ำก่อนหน้านี้นะคะ
ว่าจะหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนแล้วก็พุ่งเป้าโจมตีเฉพาะกองทัพ
แต่ปรากฏว่าก็ไปโดนบ้านเรือนประชาชนเสียหายกันมากมายทีเดียว
ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนก็มีการประกาศ
บอกว่ายูเครนกำลังเผชิญกับการลุกรานเต็มรูปแบบ
ปฏิบัติการเชิงรุกทางการทหารของรัสเซียคือการทำลายยูเครน
ซึ่งกองทัพยูเครนนั้นพร้อมที่จะขับไล่ผู้รุกรานแล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องดินแดนยูเครน
จากนั้นก็มีการเรียกร้องให้พันธมิตรชาติตะวันตกเนี่ยค่ะเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียทันที
ซึ่งจริงเขาก็มีการประกาศคว่ำบาดในหลายประเทศ

ใช่จริงการคว่ำบาดเขาก็จะมีการเรื่องทางธนาคาร

การเงินการธนาคารของรัสเซียห้าแห่ง
ส่วนเมืองคาคีฟอันนี้เป็นเมืองใหญ่ที่สุดอันดับสอง ของยูเคนะคะ
อยู่ห่างไปทางภาคตะวันออกเชียงเหนือของประเทศ
อันนี้ก็ได้ยินเสียงระเบิดดังต่อเนื่อง
ล่าสุดภาพจากสื่อต่างประเทศหลายสำนักมีการเผยให้เห็นถึงความเสียหายในหลายพื้นที่ของยูเครนค่ะ
โดยบ้านเรือนประชาชนกลายเป็นเพียงเศษซาก
ภาพนี่ยังเห็นลูกระเบิดที่ถูกทิ้งลงมากลางเมืองเลย
ภาพของประชาชนที่สูญเสียทั้งครอบครัวที่อยู่อาศัยหลายคนกำลังร้องไห้
ส่วนในกรุงเคียฟก็เห็นคนแห่ขนเข้าขนของ
หอบลูกหอบหลานวิ่งหนีออกจากเมืองกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ถ้าเห็นภาพก็คือรถติดยาวกันเลยทีเดียว
เครนเองเนี่ยก็จะติดกับโปแลนด์ทางล่างลงมาเนี่ยก็จะติดกับโรมาเนีย
ซึ่งโรมาเนียโปแลนด์นี่อยู่ในส่วนของนาโต้
นะคะเพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้คือรัสเซียเขายืนกรานตั้งแต่นานก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาไม่ต้องการให้ประเทศยูเครนก็คือเคยอยู่ในสหภาพโซเวียตเนี่ย
ไปอยู่กับนาโต้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาก่อนนะคะทีนี้เนี่ย ใช่มีมีปัญหาเรื่องนี้คือเขาไม่อยากให้ไปเพราะว่าเขามีการ ทูตที่มีการตกลงกันมาก่อนหน้านี้ว่าอะ มีปัญหากันมานานแล้ว
ทางนาโต้ให้คำมั่นสัญญาได้ไหมว่าจะไม่รับยูเครนเข้าไปอยู่ในนาโต้ตอนนั้นเนี่ยคือเขาให้คำมั่นสัญญาไม่ได้รัสเซียก็เก็บเอาไว้ปรากฏว่าที่สองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางรัสเซียเองมีการประกาศรองรับสองพื้นที่
ก็คือเป็นพื้นที่กบฏแบ่งแยกดินแดนของทางยูเครนเองก็คือชื่อเมืองว่าโดเนสกับลูฮาน สองเมืองนี้ค่ะกบฏแบ่งแยกดินแดนตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ทีนี้เนี่ย พอรัสเซียประกาศปุ๊บว่ารับสองเมืองนี้ละให้เป็นเอกราชกลายเป็นว่าสองวันถัดมาเนี่ยค่ะ ส่งทหารเข้าไปแล้วทางเหนือของทางยูเครนนะคะกเป็นอย่างนี้เลย็จะเป็นเบลารุสเบลารุสนี่ก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าสัมพันธภาพดีกับทางรัสเซียก็เป็นฐานกำลังกลายเป็นว่าทหารรัสเซียก็ขึ้นมาทางนั้นด้วย มาทางขึ้นไปอยู่ตรงนั้นด้วย
ลงมาที่กรุงเคียฟก็คือมาเมืองหลวงทางด้านขวาทางตะวันออกก็คือสองเมืองที่เพิ่งประกาศอิสรภาพไปทางใต้เองก็มีไครเมีย ก็ขึ้นมาสามทางกลายเป็นว่าตอนนี้ที่ยูเครนนี่คือไปทุกจุดเลยค่ะ คนก็ต้องหนีตาย แต่ว่าล่าสุดรู้สึกว่าทาง รัสเซียเขาจะประกาศออกมานะว่า ไม่ให้อเมริกาไม่ให้พวกพันธ
มิตรอังกฤษอังกฤษ นาโต้ เนี่ยเข้ามายุ่ง ถ้า เกิดว่าเขามาแทรกแซงเนี่ยเขาก็จะเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สามทันที อ่าเข้า มายุ่งบอกว่าไม่ให้เข้าไป แทรกแซง เขาจะตอบโต้เลยค่ะคือตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าทางสหรัฐเองเนี่ยนะคะทหารอเมริกันชุดแรกก็ไปที่รัสเวียด้วยก็คือส่งเข้าไปก่อนที่รัสเวียตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าสรุปแล้วทางนาโต้เองเนี่ยจะส่งมาช่วยไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้นาโต้บอกมาตลอดแหละค่ะว่าเขาจะไม่ปล่อยเขาจะไม่ปล่อยมือยูเครนจะช่วยดังนั้นเนี่ยจะส่งทหารเข้า

ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่าเมื่อกี้ที่บอกไปว่าแล้วถ้าเกิดว่ามีการสู้กันจริงจริง

โต้พวกนี้ที่เข้ามาอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าจะประกาศเข้าสู่
เรื่องของสงครามโลกครั้งที่สามหรือเปล่า
สิ่งหนึ่งทั้งโลกบางทีบอกไกลตัวเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อาจจะไกลตัวประเทศไทยแต่ปรากฏว่าวันนี้มันส่งผลต่อหนึ่งน้ำมัน
หุ้นในตลาดหุ้นเนี่ยโอ้โหล่วงกันละนาวเลย ค่ะ
ทองคำผันผวนกันแบบว่าโอ้โหสุดสุด
อย่างพวกเราเนี่ยเจอกันแน่นอนน้ำมันแพงเนี่ยนะครับ
ซึ่งจริงแล้วคนก็เลยไปดูว่าสถานการณ์รัสเซียยูเครน
อสตาดามุสเมืองไทยอย่างโหนโสระจะนวลอยู่คุณกัญชัย
เขาเคยออกมาเตือนเมื่อกลางเดือนที่แล้วว่า
ปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงเกี่ยวกับสงครามโลก
ซึ่งความจริงแล้วคำว่าสงครามโลกการต่อสู้อะ
ในยุคนี้ มันอาจจะรู้สึกว่าไกลตัวเนอะ
เพราะมันควรจะต่อสู้ทางเศรษฐกิจซะส่วนใหญ่ เขาบอกว่าอาจจะแถบรัสเซีย
สหรัฐอเมริกาต้องจับตาดูให้ดีฮะแต่ถ้ามีอะไรเนี่ย
เราต้องวางตัวกลางอย่าไปเข้าข้างฝั่งไหน
ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยอันนี้อาจจะกำลังใหญ่โตขึ้นในช่วงปีนี้
ซึ่งสงครามโลกในแถบสหรัฐและรัสเซียเนี่ยจะเป็นสงครามใช้อาวุธที่มีอยู่
ข่มขู่กันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าสมมุติขีปนาวุธทั้งหลาย
อย่างที่เรารู้เกาหลีเกาหลีเหนือใช่ไหมครับกับรัสเซียนี่คือ
เป็นคนที่พัฒนาขีปนาวุธตลอดเวลามีการทดทดลองกันตลอดเวลา นะครับ
เขาบอกเลยว่าเขาจะใช้อาวุธพวกนี้อาวุธที่เขามีอยู่เนี่ย
มขู่กันตลอดเวลาอันนี้คือขนโสรจัดนวลอยู่ท่านบอกไว้อย่างนี้
ซึ่งแค่ข่มขู่ทำให้หลายประเทศก็แย่กันแล้วล่ะแค่เอามายิงกันอะ
โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจถ้าไม่เป็นสงครามใหญ่ก็จะเป็นสงครามย่อยฮะ
ที่สามารถพัฒนาสงครามเป็นสงครามโลกได้ถ้าสมมุติอย่างนี้
ปีนี้เกิดอย่างนี้ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ก็น่ากลัวเพราะมันจะพัฒนาเป็นสงครามใหญ่ได้
เมืองไทยอะนะสอดคล้องกับกระแสข่าวฮะ
เอาจริงคือไม่สู้ดีนักอะบวกกับ มีสหรัฐ
ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจก็คอยหนุนหลังอยู่ด้วย
สหรัฐหนุนหลังยูเครนยิ่งทำให้ฝ่ายรัสเซียเนี่ยไม่
พอใจอย่างหนักเลยว่าเฮ้ยสหรัฐเข้ามายุ่งอะไรแล้วกับมหาอำนาจของโลกเนี่ย
หลายประเทศจะเข้ามายุ่งอะไรซึ่งวันนี้เขามีการประกาศ
ประกาศอย่างชัดเจนว่าอย่ายุ่งนะ ซึ่งเราจะเห็นแล้วระดับผู้นำระดับโลกเนี่ย
เขาจะมีการขู่ตลอดเฮ้ยอย่านะคุณทำอย่างนั้นผิดนะ
คุณทำอย่างนี้ผิดซึ่งประกาศออกสื่อทั่วโลกด้วยซ้ำไป
อืม เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเปิดปฏิบัติการโจมตีเนี่ยค่ะ
รัสเซียเขามีการทดลองนิวเคลียร์เหมือนจะอะไม่ได้ใช้มาสักพักนึง
เอาออกมาลองทดลองซิว่าเป็นยังไงบ้างแล้วห่างจากนั้นไม่กี่วัน
อย่างที่ทีแรกบอกว่ารัสเซียบอกว่าจะไม่เข้าไปโจมตียูเคร
ประเทศไทยของเราก็ออกมาแสดงจุดยืนแล้ว
กรณีประเทศรัสเซียเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารเนี่ย
ไทยได้ติดตามพัฒนาการในยูเครน
โดยเฉพาะการทวีความตึงเครียดในยุโรป

เราสนับสนุนความพยายามที่ยังคงดำเนินอยู่
เพื่อแสวงหาการแก้ไขสถานการณ์อย่างสันตินะฮะผ่านการหารือฮะเขาว่าอย่างนั้นอันนี้คือสิ่งหนึ่ง
แล้วก็ภาพที่หลายคนแชร์กันนะตอนนี้จริงเนี่ยก็คือภาพที่อย่างที่รถเมย์บอกรถมันติดเหลือเกิน

แทนคนไทยเขามีการแจ้งบอกว่าขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นที่กรุงเคียฟเองนะคะ
เดซาหรือว่าคาคีฟเนี่ยยังถือว่าปกตินะคะ ไม่มีการกักตุนอาหาร
แล้วก็ลูกค้าไม่ได้ลดลงยกเว้นในเมืองท่องเที่ยวอย่างโอเดซี่
อีกทั้งคนไทยในยูเครนส่วนใหญ่นั้นยังมีขวัญกำลังใจที่ดีใช้ชีวิต
แล้วก็ทำงานกันตามปกติโดยมีทั้งที่ไม่รู้สึกกังวล
หรือว่ารู้สึกกังวลบ้างต่อสถานการณ์ความตึงเครียดแต่ก็มีการเตรียมความพร้อม
ตั้งแต่เช้ามืดเลยของที่ยูเครนแล้วทำให้รู้ว่ามิสไซล์นี้มีความรุนแรง
คุณดูสิ เมืองกลายเป็นแบบว่า สมัยก่อนที่เป็นแบบสงครามโลก
ครั้งที่สองตอนนั้นก็จะเป็นพวกปรมนูใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยมันก็มีการพัฒนาเรื่องของขีปนาวุธต่าง
เรื่อยมาตั้งแต่ปีนั้นจนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ขีปนาวุธส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนิวเคลียร์เลยซึ่งประเทศทั้งรัสเซียเองสหรัฐอเมริกา
หรือว่าในกลุ่มนาโต้เนี่ยก็มีนิวเคลียร์แบบนี้เหมือนกัน
คนก็จะกลัวว่าเอาล่ะถ้าเกิดมีการยิงนิวเคลียร์กันเกิดขึ้น
มันก็อันตราย อะโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวไปเคารพธงชาติก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
เอาไปดูกรณีของออดนะฮะออดกุมารดำนะครับก็ไม่ใช่ชื่อออสนะเขาชื่อออด
ออดเหรอ อ่าในออด ออดออดออดก็ไม่ใช่ออดนะชื่อออดออดกุมารดำเนี่ยนะฮะ
ก็ถูกจับนะครับคือขณะที่ตนเองเนี่ยมามอบตัวนะครับเพราะตัวเองมีหมายจับอยู่
ก็เลยมอบตัวคือเรื่องนี้เป็นกรณีของทางฝั่งนายกอบตบางสมบูรณ์นะครับ
ชื่อว่าคุณยานกรถูกมือปืนเนี่ยไปรอบยิงนะฮะ ในตอนนั้นก็คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
คือท่านเองเนี่ยก็ไปร่วมงานนะครับเป็นงานเลี้ยงอบตนะฮะซึ่งก็จะมีนายกอบต.
หลายคนเนี่ยนะฮะมานั่งอยู่นั้นซึ่งเป็นของทางนครนายกระหว่างกลับเนี่ยนะครับก็เนี่ยฮะ
นั่งไปทั้งหมดสี่คนนะครับก็จะมีทางคุณชาญมีคุณวัชระนะครับมีรองนายกสมชาย
แล้วก็มีทางคุณยานกรเองซึ่งเป็นนายกอบตบางสมบูรณ์พอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ
ทั้งหมดเนี่ยถ้ารูกระสุนที่เสื้อก็หกนัดนะฮะกระสุนในฝังในสามนัด
แต่ท่านรอดตายนะครับแต่ปฏิหารเนี่ยไม่มีจริงสำหรับอีกสองท่านนะครับ
ก็คือทางรองนายกอบตบางสมบูรณ์นะครับก็คือรองสมชาย
อีกคนนึงคือคุณวัชระซึ่งเป็นคนขับรถ

คนแรกคือคนที่ขับรถหันมาบอกนายกว่าเป็นอะไรไหม
นายกอบตบังสมบูรณ์ก็คือคุณยานกรเนี่ยนะฮะ
ระหว่างที่มีเสียงปืนท่านเองก็เอาตัวเนี่ยมาบัง

สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
หลังจากนั้นละฮะตำรวจเองออกหมายจับทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับ
นายรัฐพลตันสุวรรณรัฐนะฮะอีกคนนึงนะฮะทางฝั่งขวาก็คือ
ภูริวัฒนิ่มเรืองหรือออดกุมารดำนะฮะแล้วก็อีกคนนึงนะฮะ
ธวัชชัยศรีชาหรือในวัดอายุสี่สิบแปดปีคนซ้ายมือเนี่ยนะฮะ
ถูกจับกลุ่มไปเรียบร้อยคนแรกก็คือธวัชชัย
ถามว่าธวัชชัยเป็นใครธวัชชัยเนี่ยเป็นญาตินะฮะ
กับทางรองนายกสมชัยที่เสียชีวิต เนี่ยนะครับ
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยนะฮะเป็นคนที่จัดหารถ
ตอนแรกเนี่ยตอนที่จับทางธวัชชัยคนแรกเลย

หลังจากนั้นรู้สึกว่าจะต้องจำนวนต่อหลักฐานนะครับ
ทางธวัชชัยก็เลยยอมรับว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ

ทางฝั่งของในออดหรือกุมารดำ
ซึ่งมีน้องชายเป็นอ่าซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นน้องชายของ
อดีตนายกอบตบางสมบูรณ์นะครับชื่อว่าท่านประสบโชค
ท่านก็มามอบตัวนะนายออดเนี่ยมามอบตัวนะ
บอกตัวเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่า
จริงแล้วเนี่ยมีหมายจับ
บอกไม่สบายใจมากเขาลูกผู้ชายพอ
ก็เลยมามอบตัวพอมามอบตัวแน่นอนฮะมีหมายจับตำรวจเขาจับเลยไง

ปรากฏว่าล่าสุดยังหนีอยู่อีกหนึ่งคนนะครับ
ก็คือทางฝั่งของกุมารขาวหรือในบิ๊ก
เนี่ยนะครับทีนี้มันก็มีการพูดเชื่อมโยงไปถึงคนที่
มีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าอันนี้แค่เป็นการสงสัย
นะฮะของในมุมของสังคมหรือของต่างๆนานาที่เขาพูดคุยกัน
เพราะเขาบอกว่าทางฝั่งของรัฐพลหรือว่าบิ๊กนะฮะ
แล้วก็ทางฝั่งของภูริวัฒน์หรือออดเนี่ยนะครับ แน่นอนครับว่าออดเนี่ยเป็นน้องชายของท่าน
ประสบโชคซึ่งเป็นอดีตอบตของทางบางสมบูรณ์
ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางฝั่งของ นายกอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์
คือท่านประสบโชคเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วนะฮะ
ผมกล้าพูดได้เลยว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมเลย
ทุกเรื่องผมกล้าปฏิเสธแล้วก็บอกได้เลยว่า
อยากให้พวกท่านไปขุดคุยตรงฝั่งเขามั่ง
ไปดูว่าประวัติมาไอ้ที่ยิงกันตายที่แก่งคอยอะ
ห้าศพ ใช้อาก้าเป็นลูกใคร พี่ใคร
น้องใครคุณก็ต้องไปดูเชื่อมโยงของเขาประวัติแต่ละคนน่ะ ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าเรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องของ โอ้ยไอ้เรื่องแพ้นี่แกล้งมาใส่ร้ายกัน
ใคร ใครได้ประโยชน์ คุณ คนคนที่มายิงอ่า คุณพูดไป เถอะ คือ ใครจะ ใส่ร้าย
นายกปัจจุบันใครจะได้ประโยชน์ ไอ้ใครได้ประโยชน์หรือไม่นะ
เขาต้องการกันแกล้งผมอยู่แล้วเขาบอกว่าทุจริตเนี่ยคดีทุจริต
โอเค นี่คือล่าสุดเนี่ยก็ออกมาแถลงนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่า
รู้สึกว่าไปแถลงที่เอ่อ รู้สึกจะจะเป็นห้องทำงานของเอ่อ
พลังท้องถิ่นไทยป่ะใช่พักพลังท้องถิ่นไทย
คือเขาเหมือนแบบว่าเขาเป็นผู้สมัครของพักพลังท้องถิ่นไทย
คือเตรียมลงสนามการเมืองใหญ่เหมือนกัน อืมของ คุณชาติตระกูล ถูก
นะฮะคือก็ไปไปแถลงล่าสุดที่พูดออกมาเนี่ยนะครับ
บอกว่าท่านไม่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แต่ทีเนี้ยเอ่อก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้ท่านบอกว่าโอ้
ไม่มีการพูดถึงเรื่องของพงของแพร่ของอะไรมาพาดพิงเกี่ยวกับผม
ค่ะก็เป็นเพราะว่านายกอบตคนล่าสุดเนี่ยนะฮะ
ที่ถูกไล่ยิงเนี่ยคือท่านยานากรเนี่ยนะฮะตัวท่านเองเนี่ย
มีการลงไปตรวจสอบที่สถานที่แห่งหนึ่งปรากฏว่าแพร่เป็นแพร่หลวงนะฮะ
หายไปสองลำลำนึงเนี่ยบอกว่าจมน้ำไปส่วนอีกลำนึงเนี่ย
มันลอยไปติดกับตรงสะพานตรงแบบใต้สะพาน
เขาก็เลยมีการลากทีเนี้ยปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
ประเด็นมันก็เกิดขึ้นว่า ท่านเองบอกว่าเดี๋ยวจะไปสืบหาตัวบงการว่า
ใครที่เป็นคนที่เป็นคนเอาแพร่เนี้ยไปใช้เออ
เพราะว่าเนี้ยมันมีความผิดเรื่องของการเหมือนกับอมของหลวงอะอืม
รวมถึงยังมีสิ่งอื่นอีกมากมายที่ในสถานที่แห่งนั้นที่มันหายไป
ทีนี้คนที่จะไปเกี่ยวข้องเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาตรวจสอบรู้ว่าเป็นใคร
แล้วเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองท้องถิ่นเขาจะถูกตัดสิทธิ์ในการลงสมัครการเมืองท้องถิ่นทันที
อันนี้จะเป็นเหตุผลหรือเปล่า อ่าอันนี้คือทางท่านยานกรท่านมองมาแบบนี้นะครับ
แต่ในมุมของท่านนายกประสบโชคก็คืออดีตนายกประสบโชคนั้นก็บอกว่า
มันไม่เกี่ยวกับท่าน เออท่านถ้าเกิดถ้าเกิดเกี่ยวเนี่ยคงหนีไปแล้ว
ไม่อยู่แบบนี้อืมอ่าส่วนในเรื่องของแพร่ที่มันหายไปเนี่ย
จริงจริงแล้วนู่นเนี่ยมันมีคนที่เขาเอาไปทำเป็นร้านหมูกระทะ อ่า อืม
ไม่ใช่เป็นร้านอาหารแต่เป็นร้านหมูกระทะท่านว่างั้น อืม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือ คนที่เป็นเจ้าของแพร่และ
แพร่นี่ไปทำที่เป็นร้านหมูกระทะเนี่ยมันกลับกลายเป็นในบิ๊กเนี่ยแหละ
กุมารขาว นี่คือความเชื่อมโยงมันก็เลยต้องมีไปดูต่อเนื่อง อ๋อ
อันนี้คือตอนที่ทางท่านนายกรเนี่ยลงไปดู นะฮะว่าแพร่ปรากฏว่ามันกลับมา
มันหายไปแล้วมันกลับมาพอมันกลับมาท่านก็เลยท่านจะไปตรวจสอบทั้งหมด
นี่อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งหรือเปล่า อ่าว่าจะไปตรวจสอบเขาหรือเปล่า ที่ไปตรวจสอบเขา
เลยถูกไล่ยิงเนี่ยนะฮะ อ่าอันนี้ก็ลองฟังเสียงมีเสียงไหม
อันนี้คือในในก่อนที่จะถูกยิงนะ อันนี้เป็นภาพที่เขาไป
วันที่แพร่กลับมาถูกต้องไหมอ่าวันที่แพรกลับมาเราก็ไปตรวจสอบปรากฏว่า
คือนายกอบตบังสมบูรณ์คนนี้คือยานกรเนี่ยยานกรเนี่ย
ถูกยิงวันที่สิบสี่อืมนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยล่าสุดเนี่ย
ตำรวจเนี่ยออกหมายจับมาก็คือหนึ่งในนั้นคือในบิ๊กที่ยังหนีอยู่
ถูกไหมฮะแต่วันที่สิบแปดเนี่ยในบิ๊กเนี่ยเขาทำงานอยู่กับธนกรนี่นะ
เขาทำงานเป็นช่างไฟกับยานกรนี่อยู่ที่อบต เขาไปชิงลาออกซะก่อน
เหรอไป เออแล้วก็หายตัวไป เนี่ยก็เลยตามกันอยู่ตอนนี้ว่าอยู่ที่ไหน
เนี่ยนะครับ คือ ยังไม่เจออีกหนึ่งคนนะฮะแต่ทีเนี้ยล่าสุดรู้สึกว่าจะไปเจอรถแล้วนะ
ไปเจอรถที่ใช้แล้วรู้สึกว่าจะไปอยู่ที่ชนบุรีอยู่ที่อู่แห่งหนึ่งอืม
เขาว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวรู้สึกน่าจะไปฟังกับทางคุณอุ๋ยคำ
ก็คือเป็นข้างเดียวกับที่รถเนี่ยหลบออกสมมุติอ่านคุณผู้ชมนึกออกไหม
อันนี้อ่านี่นะสมมุติรถอ่ากล้องกลับมาก่อนนะเดี๋ยวค่อยไป
เนี่ยรถรถของของท่านอยู่อย่างนี้ใช่ไหมรถของนายกอย่างนี้
เขาขับตามมาแล้วเขาออกขวาอย่างงี้พอออกเสร็จก็ยิงป๊อ
เดินหน้าอีกแล้วชน ก็ชนคือชนข้างซ้ายด้านประมาณ ก็มีรอย
กลางกลางลำอะแล้วก็ถึงปาดออกไปแล้วรถตู้ก็ตกลงไป
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี้ยมันอยู่ข้างซ้ายเหมือนกันรอยชนอืม
ไม่รู้เป็นรอยเดียวกันหรือเปล่าอันนี้ต้องพิสูจน์ทราบเอาลองดูรถ
นี่คือล่าสุดเห็นไหมข้างนี้ เนี่ย
ว่ามันคือรอยเดียวกันหรือเปล่า
แต่ตำรวจก็ถือว่าโอ้โหทำงานเร็วมากนะครับ
คืออันนี้เป็นประเด็นต่อเนื่องนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้อีกยาว
เพราะหลายคนเนี่ยเขาก็มีการตั้งตั้งข้อสงสัยกันว่ามันเกิดแบบนี้ได้ยังไง
มันไปเกี่ยวข้องกับใครใครเป็นผู้สั่งการหรือเปล่า

ผมมีโอกาสได้คุยกับทางนายกอบตบางสมบูรณ์ก็คือยานกรเนี่ย
ยานกรบอกว่าผมก็ถามบอกว่าเห็นหน้าหรือเปล่า
ท่านบอกขออนุญาตไม่พูดแล้วกันแต่เอาเป็นว่าตรงนั้นน่ะ
ตอนที่ยิงเนี่ยตอนที่ยิงเนี่ยนะคือแสงปืนมันสว่างมาก
มันสว่างวูบอย่างเงี้ย บอกก็เอาเป็นบอกแค่เนี้ย ว่ามันสว่างมากอะ
ผมก็ถามอะแล้วถ้าเกิดเขาใส่โม่งหรือใส่หน้ากากอนามัยอะ
ผมจำได้ว่าผมเนี่ยทำงานอยู่กับใครและสรีระเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
ท่านบอกท่านบอกท่านท่านท่านบอกข้อมูลทั้งหมดกับทางตำรวจหมดแล้ว
เนี่ยเพราะฉะนั้นคือคือท่านบอกท่านเสียใจที่สุดก็คือคนที่ต้องมาตายแทน
ก็คือคนที่ไปไปกอด อืมแล้วก็อีกคนคือคนที่ขับรถ ไปกอดเขาไว้อะเหรอ
แล้วอุตส่าห์ หันมาบอกถามว่า นายกเป็นอะไรหรือเปล่าหลังจากนั้นก็ขาดใจตายไป
แล้วท่านก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยท่านยานกร
ก็คือเอาตัวเองมาบังกระสุนให้นั่นแหละ คนด้านนั่งด้านข้างนะบังกระสุนให้
ส่วนคนขับเนี่ยพอถูกยิงก็หันกลับมาเนี่ยอันนี้อันนี้คือคนที่คันคันที่ยิงเมื่อกี้นี้
ใช่ครับเมื่อกี้เนี่ยอืม เนี่ยนะฮะ ก็ ตอนนี้ก็เลยอยากจะให้ทางฝั่งของ
ในบิ๊กกุมารขาวเนี่ยรีบไปมอบตัวนะฮะเพราะว่ามันมันไม่ดีแล้วตอนนี้
ถามว่าเพราะอะไรหนึ่งตำรวจตามล่า นะตำรวจตามล่าอีกหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่า
ถ้าเขามีคนจ้างวานจริงอันนี้ต้องบอกก่อนนะสมมุติมีคนจ้างวานจริง
เขาก็ถือว่าตกเป็นอันตรายเหมือนกันเพราะเขาอาจจะถูกฆ่าตัดตอนได้
ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งตำรวจล่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นคนที่จ้างวานล่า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

ส่วนนายกก็ถูกยิงข้างหลังนี่หกอ่า

เป็นเป็นเสื้อในหกรูแต่ว่าเข้าอะสามนัด
ถ้าถามว่าทำไมท่านนายกถึงคิดว่าตัวเองรอดมาได้ท่านบอกว่าท่านเชื่อว่าเป็นเรื่องของเหล็กไหลที่ท่านห้อยอยู่ อืม อ๋อ ก็เราก็อยากถามเหมือนกันว่า ว่า อ๋อคือเข้าเข้าไปสามนัดใช่ไหม ท่านบอกว่าตอนแรกคือตอนที่เสียงดังปั้งมาเนี่ยท่านบอกท่านรู้

ข้างหลังเนี่ยโดนอะไรละ แต่ ว่ามันมันมันมันไม่รู้สึกเจ็บอะไรแต่สักพักเนี่ยมันเหมือนกับมีน้ำไหลมาตรงนี้ น้ำมันไหลมาจากหูเป็นเลือดเป็นเลือดไหลออกมา เอ่อหลังจากนั้นก็คือ อืม อืม ก็คือเลือด
นะ ลูกชายของรองสมชายที่ตายเนี่ยนะ เขาโทรศัพท์เนี่ยพอดีพอเขารู้เรื่องปุ๊บว่าพ่อเขาถูกยิงเนี่ยแล้วพ่อเขาตายหรือไม่ตายไม่รู้ ลูกชายเขาชื่อออฟโทรศัพท์หาใครคนแรกรู้ไหมโทรหาธวัชชัยที่ถูกจับเนี่ยแหละ
บอกพี่พี่วัดพ่อโดนยิงเออ
ธวัชชัยก็บอกผมกำลังไปดู อืม ธวัชชัยบอกผมไปดูอยู่ อืม
แต่สุดท้ายตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็บอกเขาก็ยอมรับว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว
ตอนนี้ธวัชชัยเนี่ยเขายอมรับแล้วแต่ในออดอะยังกุมารดำเนี่ยยัง
ทีนี้ทางฝั่งของ ท่านประสบโชคอดีตนายกอบตท่านก็บอกว่า
ไอ้คำว่ากุมารขาวกุมารดำเนี่ยผมยังไม่รู้เลยมาจากไหน ใครเป็นคนพูด เออนี่ไงกำลังจะถามว่า ขาวกุมาร
แต่เรื่องนี้ผมก็ถามทางฝั่งของท่านนายกอบตบอกเขาเรียกกันอย่างนี้จริงเหรอ
ท่านบอกใช่แล้วทำไมถึงเรียกกันท่านรู้ได้ยังไง
ท่านบอกว่าท่านเคยเห็นในกรุ๊ปไลน์ของคนกลุ่มนี้ที่เขาคุยกัน
เขาก็จะเรียกกันอย่างเงี้เอ้ยกุมารขาวกุมารดำนู่นเนี่ย
แล้วก็จะเรียกเรียกคนคนหนึ่งว่าพ่อ อืมนับถือเหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็มีที่มาที่ไปว่าจะยังไง ก็มีที่มาที่ไปของเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม
ติดตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องนี้
ไปดูเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะ
เมื่อกี้ที่ถามกันไปว่าผู้ติดเชื้อวันนี้เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
รายก็รวมกันแล้วก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะคะ
สำหรับผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมก็คือสามสิบแปดรายด้วยกัน
ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ระบุวันนี้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ทะลุ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านไปแล้ว
เมื่อวานนี้ต้องเรียกว่าทั่วโลกเนี่ยติดเพิ่มสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด คน
อันดับแรกที่ติดเชื้อสูงสุดก็คือเยอรมัน เกาหลีใต้รัสเซียบราซิลแล้วก็ตุรกี
จำนวนติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันมาจากทวีปเอเชียยุโรปแล้วก็อเมริกาเหนือใต้
ซึ่งรวมกันเนี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดสี่หก ของทั่วโลกนะคะ
ในขณะที่จำนวนการเสียชีวิตเนี่ยคิดเป็นร้อยละ
ถ้าเป็นสำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยคุณหมอบอกว่าตอนนี้ยังขาขึ้นต่อเนื่อง
ระบาดรุนแรงกระจายไปทั่วเลยล่ะค่ะสะท้อนให้เห็นว่านโยบายมาตรการควบคุมโรค
ยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอคุณหมอบอกแบบนี้
เพราะว่ากราฟการระบาดของตัวเลขติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนสถานการณ์จริง
เหมือนที่บอกกันมาก่อนหน้านี้ว่าให้ไปดูจากตัวเลขบางทีเนี่ย
มันไม่รู้หรอก มันไม่รู้เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้ตรวจด้วยอย่างนี้
เราก็จะเห็นเลยว่าผู้ติดเชื้อทะลุไปเยอะมากคือเกือบสองเท่าของระลอกตอนเดลต้า
แล้วที่ยังไม่รู้อีกล่ะ ที่ไม่ได้ตรวจอีกอะ ใช่ คือจากธรรมชาติการระบาดของทั่วโลกเนี่ยค่ะ
เขาก็มีการทบทวนแล้วก็วิเคราะห์จำนวนการติดเชื้อสูงสุดในแต่ละวันนะคะ
ถ้าเป็นระลอกโอมิคอนเขาบอกว่าสูงกว่าตอนเดลต้าเนี่ย สามจุดหกห้า เท่า
การติดเชื้ออยู่ที่ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบแปด ราย
เมื่อตั้งแต่สิบสามสิงหาคมหกสี่ถ้าเอามาคูณกันนะคะ

แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน ต่อวันจริงๆมันจะเป็นเท่านี้อะคุณหมอบอกว่า ต่อวันใช่ไหม

อย่างพวกเราอาจจะตรวจกันง่ายแต่คนทั่วไปเขาจะตรวจยังไงล่ะถูกไหมล่ะ
คือคุณหมอเขาก็บอกว่ามันต้องอยู่ในเรื่องของการเข้าถึงการบริการ

ตัวเลขมันก็จะน้อยมันก็จะดูแบบว่าตัวเลขสวยงาม

แต่เขาก็จะใส่ใจในสวัสดิภาพของทุกคนในสังคม

เพื่อให้คนได้ทราบสถานะสุขภาพของตัวเอง
แล้วก็ปฏิบัติตนได้ถูกต้องเหมาะสมด้วย
นี่คือหัวใจสำคัญที่คุณหมอบอกย้ำมาตลอดว่าระบบการตรวจคัดกรองนั้น
จำเป็นอย่างยิ่งในการรับมือกับสถานการณ์โควิด

คุณหมอเคยพูดตั้งแต่แรกถ้าจำคำนี้ได้อะ
การตรวจต้องเข้าถึงง่ายเนี่ยก็คือคุณหมอธีระพูดไว้ตั้งแต่แรกเลย แต่

แต่หมายถึงว่าบางคนเขาบอกเฮ้ยจะไปตรวจยังไง

วันนี้ผมทำรายการของกระแสนะ
เดือนตั้งแต่วันที่หนึ่ง กุมภาจนถึงวันนี้

คนที่อยู่ในวงการนะนักแสดง
นักร้องศิลปินต่างที่รวมอยู่
อันนี้คือเฉพาะคนที่บอกใช่ไหม ผลยังไม่ออกอีกเยอะ

แต่อย่างพี่มอสเขาก็ไม่ได้ประกาศพี่มอสเขาประกาศตอนหลังเห็นไหมล่ะพี่มอสปฏิภาณอะ
คือวันนี้ ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาเลยนะน้องมิว
วันที่เจ็ดเนี่ยเบลล่า เออก็คือไล่ไล่ไล่ลงมาเลยเนี่ยนะ อืม
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยตัวเลขที่คนที่เขียนก็คือหยาดทิพย์

หย่ารอบสอง รอบที่แล้วติดเมษา ตอนนั้นท้องอยู่ หย่ารอบสองวันนี้
แล้วนี่คลอดออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มีบอยปกรณ์สิบสี่กุมภาที่ประกาศเห็นไหม
บางคนก็ยังไม่ประกาศ วันนี้อ๋อวันนี้

แล้วก็น้องช่องสามคือน้องริววัชิรวิทย์น้องริว
ก็คือมาเนี่ยจากสี่สิบเอ็ดไป
คุณมอสวันนี้ตัวเลขผมรู้สึกมีน่าจะมีอยู่แล้วนะ

คือไอ้ เอ ที เค ขึ้นสองขีดแต่เยอะ

มันจะไปเร็วเหมือนเมื่อก่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงสิบสองมันยากแล้ว
อันนี้เหมือนกับจะเยอะจะเยอะมากกว่าตอนสมัย
เดลต้าอีกนะตั้งแต่ตอนเดือนเมษาปีที่แล้วอะจำได้ไหม
ที่มันโอ้โห อันเนี้ย
อันนี้ไม่น็อกรอบนะเมษาอีกไม่กี่เดือนแล้วมั้ง
แต่ว่ามันจะดีกว่าตรงที่ว่าอาการมัน ไม่ได้รุนแรงไม่รุนแรง

แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะร้อยเปอร์เซ็น
ล่าสุดเนี่ยมีเรื่องของเด็กคนหนึ่งเป็นรองโควิดนะแล้วเสียชีวิต
คือเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เวอร์ชั่นสามเนี่ยนะคะ
เขามีการโพสต์เรื่องราวของคุณแม่ท่านหนึ่งที่สูญเสียลูกชาย
หลังจากติดเชื้อโควิดโดยมีการระบุค่ะบอกว่า

คุณแม่ท่านหนึ่งก็มาแชร์ประสบการณ์เรื่องราวเนี่ยมีประโยชน์มาก
แล้วก็มีคำถามที่ยังคาใจค่ะต้องการคำตอบจากหน่วยงานด้วย
คุณแม่ท่านนี้ท่านเล่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย

อาจารย์หมอวินิจฉัยออกมาบอกว่าน้องเป็นโรคลองโควิด

ลองโควิดก็คือการที่เด็กเนี่ยเคยติดโควิดมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ไม่แสดงอาการนะคะทุกอย่างเนี่ยจะปกติ
แต่พอหลังจากหายสองถึงหกอาทิตย์แล้วก็กลับมาติดซ้ำค่ะ
ทุกอย่างข้างในก็คือล้มเหลวแล้วก็จะซุดตัวลงทันที
ก่อนหน้าที่น้องจะเสียชีวิตเนี่ยน้องมีอาการปกติดีทุกอย่างนะคะ
ร่าเริงขี้เล่นไม่มีอาการซึมเศร้าหรือว่าอ่อนแรงเลย
ก่อนที่คืนวันที่สิบหกกุมภาพันธ์น้องเนี่ยเริ่มมีอาการไข้ขึ้นตัวร้อน
ก็คิดว่าเป็นไข้แบบปกติ
ก็ให้น้องทานยาแก้ไข้แล้วก็เช็ดตัว
ตอนเย็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์น้องไข้สูงขึ้นมากอะนะคะ
พาน้องไปที่โรงพยาบาลที่มีสิทธิ์รักษาอยู่
พอไปถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า
สิทธิ์ถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งแล้ว

ก็เลยถามพยาบาลว่าทำไมย้ายสิทธิ์ไม่มีการแจ้งล่ะ
พยาบาลก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องแจ้ง
แล้วก็ยังให้นั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาลที่สองเองนะคะ อืม
นั่นคือน้องแบบไข้ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ
โดยระหว่างทางเนี่ยน้องมีอาการเหมือนจะอ้วกอะค่ะ

พอมาถึงโรงพยาบาลหมอก็ทำการช่วยชีวิตน้อง
จากนั้นวันที่สิบแปดคุณหมอโทรกลับมาแจ้งบอกว่า
สายพันธุ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน
ต้องรีบส่งตัวให้อาจารย์หมอที่โรงพยาบาลสิริราชรักษาตัว
วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ทางศิริราชโทรมาแจ้ง
ให้เราทุกคนทำใจ ว่า
หัวใจของน้องพร้อมจะหยุดเต้นนาทีต่อนาที
แล้วก็จะมีการทดลองให้ยาแรงเพื่อการรักษา
ก่อนที่น้องเนี่ยหัวใจจะหยุดเต้นไปค่ะ
โดยคุณหมอปั๊มหัวใจหลายรอบนะคะ

แล้วน้องก็จากพวกเราไปวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ที่ทุกคนในครอบครัวเขาตั้งตัวไม่ทันนะคะ

หากลูกมีไข้ไอให้รีบไปหาหมอทันทีเลย
คือคืออย่างนี้อันนี้มันน่าจะเป็นอาการอย่างหนึ่งของของรองโควิด

คือจะมีอาการแบบนี้มึงปอดอักเสบนะ
มีผื่นขึ้นเหมือนกับหัวใจเต้นเร็วเหนื่อยหอบอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือมันมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้
กับเด็กที่เป็นที่เป็นโควิด
นี่ไงถึงบอกว่าที่ คือเหมือนกับผ่านไปเป็นแล้วหาย
ประมาณสักประมาณสักเดือนนึงหรืออะไรอย่างนี้
บางทีเหมือนกับร่างกายมันสร้างภูมิอะไรแปลกขึ้นมาในร่างกายอะไรอย่างเงี้ย

มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ถามว่ามันมันน้อยไหม
ตอนนี้ก็คือเจอน้อยแต่ก็เจอมี

ค่ะพี่เพราะตอนนี้ที่ต่ำสุดที่ฉีดได้ก็คือห้าขวบ
แต่นี่สามขวบเองอะ มันลำบากตรงนี้ไงมดดำ

ว่าไอ้ตรงรองโควิดจะเกิดหรือไม่เกิด
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะไปรู้ได้ไงว่าภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรงถูกไหมเธอ
ชื่อนี้ได้ยินมานานแล้วนะคะโรคมิสซีเนี่ยในเด็กอะ

เรื่องที่คนกำลังพูดถึงแล้วก็ได้กลับมาพูดถึง
เจี๊ยบเรียบด่วนอะ ไม่มีใครรู้ เมย์ก็มารู้ถ้าพ่อไม่โดนปรับก็ไม่รู้ ใช่หนูก็รู้ก่อนที่จะมีประเด็นข่าวตรง นี่ไงเพราะว่าคุณศักดิ์สยามเขาบอกว่าเขาจะคืน แต่หนูต้องไปเอาเงินคืนแล้วนะ เขาจะคืนเงินให้เริ่ม
วันนี้ก่อนนางสาวไตรสุรีเนี่ยนะฮะรองโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเขาบอกว่า
จากกรณีที่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเนี่ยได้เปิดให้บริการระบบเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติ
แบบไม่มีไม้กั้นเอ็มโฟร์ที่ด่านธัญบุรีด่านทัพช้าง

คุณช่วยถอดรองเท้าคุณโยนทิ้งมาก่อนได้มันแทงตาผมมากเลยตอนเนี้ย
นี่แบบผมนั่งอย่างนี้พอดีผม แสบตามากเลยอะคุณพระดำ

แล้วถ่ายทำไมอีโดม

เออเพิ่งจะสังเกตรองเท้าคุณแม่เหมือนกัน

ซึ่งจริงแล้วของพ่อหนูโดนที่ไหน

แล้วก็เกิดเหตุผู้ให้เข้าบริการเนี่ยถูกปรับเป็นสิบเท่าเนี่ย

ล่าสุดรัฐมนตรียอมถอยฮะ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
ได้มีข้อสั่งการที่ดำเนินการดังนี้
ให้กรมทางหลวงเนี่ยชะลอการเรียกเก็บเงินค่าปรับสิบเท่าไปก่อน
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม

สำหรับผู้หนูจ่ายไปหรือยัง

สำหรับผู้ที่ชำระค่าธรรมเนียมผ่านทางแล้วถูกปรับไปก่อนหน้านี้

คืนเงินค่าปรับทุกคนนะฮะ
ทุกคนจะได้เงินคืนหมดเลย
กรมทำหลวงเนี่ยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นที่ส่งผลกระทบต่อความเดือดร้อน

รวมทั้งณตอนนี้ ประชาสัมพันธ์ให้เกิดความรับรู้

แล้วถ้าสมมุติคุณไม่จ่ายกี่วันกี่วันมันจะมีเพิ่มเท่านี้เท่านี้เท่านี้
เราจะต้องทำความรับรู้ก่อนนะฮะ
จากนี้กรมทางหลวงขอเชิญชวนให้ผู้ใช้ทางสมัครลงทะเบียน

นะแล้วก็กดเลือกช่องสมัครเป็นสมาชิก
โดยคุณจะจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิต
ซึ่งวิธีนี้สามารถสมัครได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว
ใช้เวลาไม่เกินสองนาทีแต่เมื่อวานลงทะเบียนเยอะ
เยอะ เมื่อวานฉันไปทำเออหลังจากที่รู้จักเพิ่งรู้จักเมื่อวาน ลงทะเบียนใน
ก็พยายามลงทะเบียนให้มัน ตัด บัตรเครดิต ทาง ออนไลน์ โอ้โห เนาะแต่เขาบอกไลน์จะง่ายกว่าเว็บไซต์วันนี้ คุณเข้าไปที่ แอท เอ็ม โฟร์ ไทยเนี่ยมันจะง่ายกว่าแล้วก็กดเลือกช่องสมัครเป็นส พี่ ลงทะเบียนทางไหนทางทาง ไลน์หรือว่าทางเว็บไซต์ถ้าในเว็บไซต์จะกรอกข้อมูลค่อนข้างเยอะแต่ทางไลน์ก็จะเบาลงมากว่าหน่อย ใช่

วิธีนี้หนึ่งสมัครได้อย่างสะดวกรวดเร็วสองนาทีบอกจบนะ ไม่มีเอกสารยุ่งยาก
ค่ะ หากสงสัยสอบถามข้อมูลหนึ่งห้าแปดหกอย่าลืมกดหนึ่ง อืม อืม
นี่แหละเนี่ยเราขึ้นไว้ให้ก็คือช่วยประชาสัมพันธ์ให้เนาะจริงก็ตัดผ่านบัตรเครดิตได้เดบิต
ได้นะคะบัญชีธนาคารหรือว่าจริงจะไปตัดจาก Easy Pass หรือ M Pass ก็ได้จริงๆตอนแรกควรจะเข้าใจอย่างที่บอกไปว่า
มันวิ่งเข้าไปแล้วมันไปตัดจาก Easy Pass เราได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ไปจ่ายเงิน จริงแล้วอย่างที่บอก
จริงระบบมันดี แต่แต่ปัญหาคือว่าต้องต้อง ให้ให้ชัดให้แน่น ดีมาก ประชาสัมพันธ์
หรือไม่ก็ต้องทดสอบแบบเหมือนกับที่หนึ่งก่อนหรือสองที่อะไรอย่างเงี้
แล้วก็เหมือนกับประชาสัมพันธ์ออกไปให้ให้ให้แข็งแรงอะ ฉันอยากให้
เออรัฐมนตรีศักดิ์สยามจ้างเธอไปยืนอยู่ตรงเอ็ม รถวิ่ง นี่ไง
เป็นประชาสัมพันธ์ เจี๊ยบเขาประกาศแล้ว
เจี๊ยบเรียบด่วนก็ประกาศเลยข้าง ให้หนุ่มยืนกลางกลางกลางกลางเลนเลย
เจี๊ยบบอกว่าอะไรคะ อีเจี๊ยบเรียบด่วนแล้วประกาศเขาบอกเลยบอกว่า
ไปจ้างเขาก็ได้ แต่ประชาสัมพันธ์ก็ให้เขาทำให้ก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยเนอะให้รัฐมนตรีศักดิ์สยามน่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่า ง่ายนะคุณใส่รองเท้าคู่นี้
ไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้หนุ่มไปยืนคู่แล้วให้รถชนเล่นเออ แป๊บแป๊บแป๊บเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ต้องไม่ต้องหยุดมันผ่านปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ฉันอยากให้หนุ่มยืนอยู่ตรงกลางเอ็มโฟร์แล้ววิ่งปึ้งปึ้งอะไรอย่างเงี้ย จริง
คนจะได้เข้าใจไง วันนี้วันนี้วันนี้
วันนี้ได้ดูข่าวนี้ไหม ที่มีน้องผู้ชายคนหนึ่งอะอันไหน
ที่นั่งอยู่ท้ายรถสิบล้อรถรถรถรถบรรทุกอะ แล้วโดนรถบรรทุกถอยถอยชนอะ
น้ำไอ้นะจับหูฟังเฉย จับหูน้ำมีอ้าวโอเคเดี๋ยวพักก่อนนะเดี๋ยวช่วงช่วงหน้ากลับมา
นี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโมไมล์ ไม่ต้องให้ฉันด่าบ้างอยู่เฉยๆอีผี อยู่เฉ
ยสงบสงบบ้างได้ไหมแบบเอออ่านข่าวเครียดเครียดเครียดเครียดอีบ้า ดูดิ เขาสร้างสีสันไง สร้างสีสันให้อยู่ หมอปลา หมอปลาเต้นเก่งมากนะ เออหมอปลา
เมื่อกี้ที่บอกเอาไว้นะเป็นเรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์นะครับก็
มีชายคนนึงเนี่ยนะฮะเขาไปนั่งอยู่ตรงกลางระหว่างรถของเขา
เองคือรถหกล้อแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นรถเหมือนกับสิบแปดล้อเห็นไหมฮะ
แล้วเขานั่งอยู่นั่นเห็นไหมเขานั่งฟังซาเบาอยู่ เรียกซาเบาได้ไหม เออ
ไม่ใช่ต้องใส่หูฟังนะหูฟังใส่หูฟังแล้วก็ดูโทรศัพท์เห็นไหมฮะ
แล้วคุณผู้ชมดูนะมันอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเขาก็นั่งดูเห็นไหมฮะ
แล้วนี่ดูฮะ เนี่ยฮะ ถอยไปแล้วทับเขานะฮะ
แล้วไปกระแทกกับรถข้างหลังแล้วเขาคานออกมา อ่าพอแล้ว อืม
ไม่ต้องหลูบเยอะฮะไม่ต้องไม่ต้องหลูบเยอะนะครับพอแล้วไม่ต้องหลูบแล้ว
พอดเลยพอดพอดพอด อ่าโอเค อ่าเสร็จแล้วเขาคลานออกมา
เรามีภาพตอนเขาคานออกมาไหม น้ำต้องปล่อยสิลูกเออ
เนี่ยนะฮะคือพอพอพอเขาบี้ไปแล้วปุ๊บเนี่ย
ปรากฏว่าชายคนนี้คานออกมานะครับ เนี่ยคานออกมาแล้วเสียชีวิตตรงนั้นฮะ
เนี่ยแล้วก็ล้มลงไป คืออันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ
คือเวลาคุณจะไปนั่งฟังเพลงอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อันตรายจริงๆแล้วคือ
ผมก็ไม่เข้าใจว่ารถสิบแปดล้อคันนั้นน่ะเขาเขาจะบอกว่าเป็นมุมอับ อืม
ก็ไม่เข้าใจว่าถ้าเขาถอยมาเนี่ยเขาไม่เห็นรถข้างหลังหรือว่าเขาต้องถอยไปชนรถข้างหลัง
อืม คือถอยชนรถข้างหลังรถข้างหลังกระเด็นเลยนะต่อให้มีชายคนนั้นอยู่
เขาก็จะถอยไปชนรถคันนั้นเหรอ แต่มันเป็นช่วงเสี้ยววินาทีชีวิตจริงๆนะ ใช่เนี่ยสิ
ความเป็นความตายเลยอะเนี่ย คือถ้าย้อนกลับไปผมขออนุญาตไปพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เมื่อวันก่อนเนี่ยถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนะจะรู้เลยมันจะมีข่าวข่าวหนึ่งเนี่ย
ก็คือเป็นเรื่องราวของคุณพ่อคุณหมอคนหนึ่งลงไปกด เอ ที เอ็ม ที่ตู้ เอ ที เอ็ม อืม
นะฮะแล้วปรากฏว่ามันมีรถสองทางเนี่ยมาอย่างนี้ตรงสี่แยกนะครับแล้วคันหนึ่งเป็นรถกระบะกำลังเลี้ยวแบบนี้
ไอ้คันที่มาทางเนี้ยเป็นรถเป็นรถเอ่อพยาบาล มาด้วยความเร็วนะฮะ อืม
แล้วฝนมันก็ตกตกอยู่ปรากฏพอเลี้ยวไปปุ๊บเนี่ยไอ้รถกระบะคันนี้เป็นเด็กสิบหกขับนะ
เลี้ยวปุ๊บชนกันตู้ม เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
พอชนเสร็จปุ๊บปรากฏรถพยาบาลคนนี้ไหลไปแล้วไปชนชายคนหนึ่ง
ซึ่งกำลังยืนกดตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ แล้วที่ดวงทำไมรู้ไหมมดดำ ก็ดวงดูดิ
มันยิ่งกว่านั้นคือชายคนนี้เป็นพ่อของคุณหมอเป็นคุณหมอฟันแล้วก็ลูกอีกคนเนี่ยเป็นเภสัชกร
อืม คุณพ่อเนี่ยเพิ่งลงจากรถมาในกล้องจะเห็นเลยว่าพ่อเนี่ยลงจากรถมาปุ๊บ
กำลังเดินไปที่ตู้เสียบตู้ปุ๊บกดเงินกับเงินเงินเงินเงินไม่รู้ออกหรือไม่ออกอะ
กดปุ๊บ ชนอยู่นั้นเลย เพราะทางที่ระหว่างที่รถมาเนี่ยเห็นพ่อเพิ่งลงจากรถมาแล้วไปเสียบอืม
คือมันวิเสี้ยววินาที ชีวิตอะ เนี่ยคือเพราะฉะนั้นแบบทุกวันนี้คือคือใช้ชีวิตเนี่ยต้องต้องแบบ วินาทีจริงๆอืม
ดูให้ดีๆต่อให้เราดูดีแล้วมันไม่ได้น่าเกี่ยวเราอยู่บนบนฟุตบาทหรือเราไปกดเงิน

เออเขาก็ทำทำวงทำบุญจัดงานศพกันแล้วนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจริงหรือเปล่าเขาบอกว่ามีหนุ่มคนนึง

เหรอ เดี๋ยวกลับมา เขาบอกมาแบบนี้
ผิวแลดูกระจ่างใสบริ้งบริ้งบริ้ง เนี่ยนะมีเบลล่ายาย่า
หนุ่มกัญชัยอีบ้า
ไม่ใช่คชาพาด้วยนะคชาผ้าจะได้เข้ากัน

หนุ่มเธอเองล่ะกลิ่นแมสใต้ปกใต้ปาก

ตัวได้ออกงานหลังเออหายป่วยโควิดเนี่ยก็อัปเดตเรื่องหัวใจโดยเพจเจ๊มอยเขาสรุปไว้อย่างนี้เรื่อง move on หรือยัง

ว่าเบลไม่มีเวลาไม่มีเวลาจริงมีคนพยายามเข้ามาจีบเยอะไหม
ตอนนี้มันไม่มีเวลาจริงเอ๊ะนางว่าอย่างนั้นบางทีเบลก็ได้หยุดแค่เดือนละครั้ง
ก็อยากจะเอาเวลาไปทำเล็บตัดผมดูแลตัวเองก่อน
เรื่องคนมาจีบล่ะก็มีบ้างบางทีก็เพื่อนของเพื่อนบ้าง
แล้วใช่ที่กูรูรู้มาหรือเปล่าเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
พระเอกรุ่นน้องชอบแม่นายอ๋อหยอกค่ะ
ว่าแต่พระเอกรุ่นน้องคนนี้เป็นใครจะใช่ช่องเดียวกันหรือเปล่า
ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะ ไม่รู้อันนี้ฉันไม่ได้รู้จัก ใครอะ
หนูยังดีกว่าแม่มดนะแม่มดอยู่แค่ครึ่งวัน

แล้วดูหนุ่มจบกว่าจะจบกว่าจะลุกจากเตียงก็
สิบเอ็ดโมงกว่า เป็นแฟนคลับพี่หนุ่มไปด้วย รองเท้า
รองเท้าขอได้ไหมอยากจะไปใส่อ่านข่าวแล้วกัน
คุณแก๊ปเขาให้ มันเหมือนรองเท้าเหมือนรองเท้าปีเตอร์แพนจริงนะ แก๊ปไหนแก๊ปที่ คุณแก๊ปไงคุณแก๊ป

อีหนุ่มอีฟี

เอาหันไปทางนู้นหันไปทางนู้นให้ดูส้นหน่อยให้ดูส้น

แล้วเธอจะมาซูมรองเท้าไม่มีเวลามันเหลือเยอะนักเหรอ

มิวมิวมันเหมือนรองเท้าปีเตอร์แพนนี่แหละ

แล้วค่ะคุณผู้ชมต้องไปเบรกเล่าไหมเล่าข่าวหรือเปล่า
ได้มันยังอ่านได้อีกค่ะก็อ่านค่ะแม่อย่าไปฟังหนุ่มเยอะค่ะ

ไม่จริงก็จะเล่าเรื่องน้องเปรี้ยวที่บอกว่าติดโควิดใช่ไหม
ก็คือคืนคิวงานทั้งหมดไปก่อนจนกว่าจะรักษาหายดี
ถ้าของพี่ก็พี่มอสปฏิพาณที่เปิดคลิปนาที
ที่แบบว่าบีบหัวใจมากลูกสาวเขาน้ำตาท่วมจอเลย

อีกคนนึงอย่างที่บอกไปนะคะ
พี่มอสนี่คือแบบว่าทั้งบ้านเลยนะ ไม่วันอ่าน

ทางทางพี่ สาวอะโอ้โหน่าสงสารมากเลยอะ พี่สาวพี่มอส
ลองดูหน่อยพี่มอส แต่ตอนนี้เขาหายกันแล้วนะ แข็งแรงเต้นกับลูกแล้ว ลูกสาวพี่มอสสวยมากเนาะ เธอ รุ่น หายแล้วหายแล้วเต้นแล้ว กลับมาเต้นแล้ว
เนี่ยรุ่นมายูรุ่นรุ่นพี่มอสต้องลูกสาวสวยเธอระวังกัน
จริงจริงนะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนาะก็หายเนอะพี่มอสอาทิตย์เดียวอืม
ไม่แต่ตอนนี้คือ ก็สงสารหลายคนนะที่แบบพอดารามาชี้แจงก็เหมือนว่าโดนด่าไปด้วยไหม อืม
ทัวร์ก็ลงว่าแบบเป็นใครแต่ไม่หลายหลายคนเห็นไหมสังเกตว่าเขาจะมาบอกตอนที่หลัง
หลังติดแล้ว อย่างบางทีอย่างเงี้ยหลายคนในครอบครัวเขาก็คง
ชุนละมุนกันอยู่ ลูกเอ่ยภรรยาเอ่ย ตอนนั้นก็วุ่นวายไม่มีเวลามาบอก
คนในบ้านเอ่ยบางทีเขาอาจจะไม่มีเวลามาบอก พี่กงพี่เกม
เกมเกิมติดหมด ใช่อืม อ้าวนะ พักก่อนพักก่อนนี้พักจริงเดี๋ยวกลับมา

อ่าไปดูอีกเรื่องมาริโอเขาไป อ่าช่วยคุณแม่

กใจไงเงียบเลย ติ๊กตอก ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ ตั้งใจติ๊กตอกติ๊กตอกขอโทษขอโทษ ติ๊ก้ ติ๊กตอกไม่มันไปคิดอะไรวะตอกแตกมาจากไหนวะ เออ TikTok เออแล้วคือแบบว่าคนก็เข้าไปชมว่าเขาน่ารัก ไม่นี่คือตั้งใจเหรอคุณ นิ่งมากเมื่อกี้หนูก็หรือว่ามันมี ตอกแตกวะ โอ นั่นนี่
คือสารส้มไม่เห็นไหมในที่สุดนางทำสารส้มจริงจริงตอนที่สัมภาษณ์เราไปสัมภาษณ์นางตีท้ายครัวจำได้ป่ะ
ตอนนี้เขาเป็นดารารักแห่งสยามหมายความว่าธุรกิจเขาก็อยากทำอะไรรู้ไหมชีวิตเขา

เสน่ห์แบบโอ้สารส้มนี่ แล้วเขาทำจริงจริงว่ะ
น่ารักเนอะอูน่ารักโอ้น่ารักมาก
อ๋อนี่แม่นาง อืม เขาไปเปิดบูธอยู่ในห้างอะแม่เนี่ย

คุณแม่เขากับพี่โอ้นะน่ารักจังเลย

คือคุณตู่ปิยวดีนะฮะ

คุณตู่ปิยวดีเนี่ยเขาเจอคอมเมนต์แซะแซะแฟนเขาคุณมาวิน
ได้เมียรวยเนี่ยมันดีจริงเนาะก็ไปแซะนางเอง

เอาจริงแล้วเนี่ยเราผ่านบทพิสูจน์กันมามากมายจนครอบครัวและคนรอบข้างเนี่ยยอมรับ
รับตรงนะเบื่อมากกับข้อความประมาณนี้ที่ส่งเข้ามา

แต่คนเราเลือกที่จะคิดดีพูดดีกับคนอื่นให้ได้นะคะ

แล้วพิสูจน์ตัวเองกว่าจะได้เข้าบ้านเขาเนี่ยโอ้โห

เป็นคนน่ารักมากเวลาเจอผมอย่างนี้ก็แบบ

ผมจะชอบถามอยากกินกุ้งนี่

มีคนบอกว่าคุณแม่ทำเสื้อผี

คือมาวินแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยอะ

หนักอะไรอย่างเงี้ยกูมีเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย คนเราเกิดมาคู่กันอะจริงจริง

พี่คิดใช่ไหมมีแฟนในทวิตเตอร์ส่งมาบอก

อย่าเพิ่งไปบอกสิ แล้วก็บอกว่าทำแล้วก็ทำเสื้อคู่ด้วยชื่อเสื้อเดี๋ยวตก
ผมกำลังอันนี้คือมดดำพี่กำลังให้เขาทำอยู่
อุ๊ยอีผี ใช่ อุ๊ยทำแล้วเหรอ
คุณแม่ลิขสิทธิ์ล่ะอีผีเขาแม่นะ อุ้ยอีผี
เป็นเสื้ออุ๊ยอีผีรอรับเร็วนี้นะเดี๋ยวมาแจกในนี้
ไม่มีอะไรทำเหรอวันหนึ่งเนี่ย อุ้ยอีผี
ไปเถอะพรุ่งนี้เจอกันก่อน ครบธงชาติ เดี๋ยวกลับมาแต่เมื่อกี้ขอโทษนะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา